ทหารหน่วยเฉพาะกิจก็ต้องตรึงกำลังนะคะ

แดนไทยเมียนมาค่ะเพราะว่าอะไรมันตรงข้าม
กันกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของเรา
เมื่อวานนี้ยิงเดือดกันกว่าสามชั่ว
โมงค่ะไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ

เข้ามาลานแล้วเข้ามาลานแล้ว
ลูกระเบิดเข้ามาร้านแล้วดิ เอาหางเขา เอาร้านพี่
เอ้ย

ระเบิดระเบิดเข้ามาในร้านแล้ว ฝุ่นตลบแล้วเนี่ย อ่าตอนนี้อยู่ใต้รถแล้ว เนี่ย
คุณผู้ชมตุ้มตามตุ้มตามยาวนานกว่าสาม

คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยคือเป็นบรรดาพี่โช
เฟอร์รถบรรทุกสิบล้อที่ขับข้ามไปส่งสินค้า

คุณผู้ชมพี่เขาถึงกับตั้งสเตตัสแคป

ภูมิรบแม่สอดนี่คือเหตุประทะเดือด

กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ทหาร เค เอ็น แอล เอ ร่วม
กับกองกำลัง พี ดี เอฟ ค่ะจำนวนเนี่ยไม่ต่ำ
กว่าสามร้อยนายนะคุณผู้ชมอาวุธครบมือ
ค่ะ บุกโจมตีค่ายทหารเมียนมาและ

เมียวดีประเทศเมียนมาฝั่งตรงข้าม
กับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากบ้านเรา
ค่ะคุณผู้ชมเสียงปืนอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังเลย
โอ้โหสลับกับระเบิดนะฮะสนั่นหวั่นไหว
กว่าสามชั่วโมงอย่างที่บอกไปคนถ่าย

มุมต่ำเพราะว่าพี่เขาต้องหมอบต้องคลานไปด้วยนะคะเป็น
คนที่ขับรถส่งสินค้าค่ะเข้าไปส่งของ
ก็ติดอยู่ในลานจอดรถนะคะใกล้กับบริเวณเขตเศรษฐ
กิจพิเศษเมียวดีค่ะก็ต้องพากันนั่ง

คุณผู้ชมเพราะว่าเขายิงกันฝั่งนู้นจริง

ระเบิดบางลูกมันกระเด็นมา

แต่ว่าล่าสุดอาการพี่เขาปลอดภัยแล้วนะคะ

เพราะว่าสถานการณ์มันไม่ปลอดภัยจริง

ก็จอดเรียงรายอยู่ในลานจอดรถฝั่งเมียนมาด้วย

แล้วก็เสียงระเบิดที่ดังอย่างต่อเนื่อง

ก็มีการตรึงกำลังตลอดแนวชายแดนเลย

ขนส่งสินค้าข้ามแดนไปฝั่งเมียนมา

ตามภาพตามเสียงที่คุณผู้ชมเห็น
ใครจะกล้าข้ามไปสถานการณ์ไม่ปลอดภัยจริงค่ะ

ริมสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองเนี่ย

สถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้ก็ยังมีเสียงระเบิด

ตามแนวตะเข็บชายแดนอย่างเข้มงวดนั่นเองค่ะ